นี่ไงสถานีเมืองไทยสามสิบสามล้านบาท
สนามสูบอยู่ข้างหน้าเลยเห็นไหมล่ะถ้างั้นคนจะแชร์รูปไหมล่ะ

รุ่นหนู millennial อะไปเซ็นทรัล ใช่ใช่ ยังไปเซ็นทรัลเวิลด์ สนามศุภเด็กรุ่นใหม่รู้จักไหมลูก หนูรู้จักแล้วซอฟต์พาวเวอร์ นี่ ใช่เป็นไงนะฮะมีแฮชแท็กแล้วนะ

ผู้จัดเองคุณก็ควรจะทำให้ดี
เพราะว่าสนามศุกร์มันเป็นไปเช่าที่เขาอะของกรมรักษา
คืออันนี้เราก็ไม่ได้โทษที่สนามสูบ

ลิซ่าคือคนไทยเปรียบเสมือนแบบตัวแทนบ้านเกิดของหนึ่งใน member อะไรอย่างนี้
เขาก็เลยว่าแบบอืมยังไงนะ

ทางเกาหลีทางอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีแอร์ไทม์
เอาง่ายเรามองกลับมาอย่าไปว่าสนามศุกร์เลย
ยังไงเราไหว้ผู้จัดผู้จัดบางทีอะ
ก็ต้องดูโดยรวมว่าขนาดจัดงานคอนเสิร์ตอะไรยังไง
ให้มันมีมันจะเนี่ยเห็นไหมล่ะ
นี่ฮะ นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ หนูพูดจริงนะว่าภาพเนี้ยคือตำนานที่จะอยู่ตลอดไป
มันแบบมันจึ้งภาพนี้คือว้าว
ครับผมฟิวชั่นเป็นภาพฟิวชั่น
เป็นการผสมผสานนะฮะระหว่างสนามกับตัวศิลปิน
ตะก้อตะก้อสนามวงอยู่ด้วยตรงนั้น มีหน้าเข้าไปดูในทวิตเตอร์ ไม่เข้าใจก่อนนะ
มันคือกรมพละศึกษา เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่เป็นอย่างนี้คือโอเคมันเป็นสถาน อืม

แต่เราก็เข้าใจทั้งสองมุมนะทำไมควรจัดคุณทำป้ายได้ใหญ่โตฮะ
เวทงเวทีไฟไฟเนี่ยแสงสีเสียงเนี่ย

ข้างในเขาว่ามีคนเปิดภาพข้างในเหมือนกันนะ
เหรอมิ้น ลองเข้าไปดูในทวิตมันอาจจะจันเก่าๆใช่ไหมล่ะ

ว้าว เพราะหลายคนงงว่า

ปินเขาที่ไหนเขาก็โอเคหมดขอแค่เขาได้เข้าไปดูแล้วเข้าไป
บางทีแต่งสีด้วยแหละ แต่งสีจนน่ากลัวเลยแหละ
หมายถึงภาพภาพที่เราเห็นเนี่ยเหรอ ภาพตอนถ่ายมันอาจจะ
ไม่แบบโอ้โหน่ากลัวขนาดนี้ก็ได้แต่แต่งสีมาแม่มัน

ครับ แต่คือมิ้นเชื่ออย่างนี้ว่า
ต่อให้ข้อจำกัดสถานที่มันจะยังไงก็ตาม

แล้วบลิงก็จะน่าจะน่าจะแฮปปี้และมีความสุขจริง
เพราะว่ายังไงก็ตามสี่สาวเขาเต็มที่ไง
แต่ว่าคือบลิ้งส่วนใหญ่ที่เป็นคนไทย

คือเกาหลีมาจัดเองเราก็ว่าไม่ได้อีกอะ
ถูกปะล่ะอันนี้ทีมเกาหลีเป็นคนมาจัดสถานที่

รับดูแลอ่าออร์แกไนซ์ ฮะ

เพราะว่าถ้าเกาหลีมาอย่างเดียวมันไม่ได้อยู่แล้วมันต้องโขทางไทย
เขาก็เลยเหมือนกับว่าเออมันไม่สมศักดิ์ศรีไปหน่อยมั้ย
แล้วเดี๋ยว ไม่เขาบอกว่านี่ไม่ใหญ่จุคนได้น้อย
จริงเหรอน้องมิ้น บลิ้งบอกแบบนั้น เอาง่ายๆไม่ต้องไปหาเหตุผลหรอกลูก

เต็มถูกต้องป่ะไปราชมังกลาก็เต็ม

นี่ค่ะคุณผู้ชมบอกว่าน้องจะมาโชว์การเตะตะก้อ
นะ บางทีภาพตะก้ออย่าค่อยลืมๆมันไปบ้างเถอะ

ฉันก็บอกแล้วไงว่ามันแต่งสีด้วยแหละทุกวันนี้ ใช่ไหม จริง
เอาเป็นว่าเชื่อในมือของสี่สาว

มันจะมีข้อจำกัดหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะ

นอกในอีกโลกหนึ่งละ ข้างในเป็นสีสีสีสีสีอย่างนี้เลยนะ โอเค
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
โอเค